คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้อยู่ว่าตกลงแล้วจับได้หรือยัง
ผู้ต้องขังชายสี่รายที่หนีออกมาจากเรือนจำที่เพชรบูรณ์นะคะ ครับ
มีความคืบหน้าแล้วนะคะเพราะว่ามีการตั้งรางวัลนำจับเอาไว้หนึ่งแสนบาท
ใครที่แจ้งเบาะแสนำมาซึ่งการจับกลุ่มนะคะคือจับได้หนึ่งคนก่อน
จับได้อีกสองและล่าสุดช่วงหัวค่ำได้ครบแล้ว ครบแล้วนะฮะ
คนที่สี่ได้ครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะ
จับได้แล้วเนี่ยผู้ต้องขังเขาจะเล่าให้ฟังว่าหนีมาได้ยังไงอะ
เรือนจำเนี่ยกำแพงตั้งสูงหนีออกมาได้ยังไงค่อยดูค่ะ
คือเหตุการณ์เนี้ยมันสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมาผู้ต้องขังชายสี่รายนะคะ
หลบหนีออกมาจากเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจสภ.เมืองเพชรบูรณ์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังเป็นร้อยนายปูพรมตามไล่ล่าตัวนะคะ
ทางผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เรียกประชุมเครียดเลยนะคะ
ที่ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า ตามจับผู้ต้องขังที่หนีไปได้เนี่ยรายหนึ่งก่อนนี่ค่ะนี่คือคนแรกที่โดนจับได้ นายวัชรินทร์จันบูรณ์อายุสี่สิบปี ครับ วันนี้คนแรกเลย
ครับ หนีไปซ่อนตัวที่ใต้ซอกถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์
ริมรั้วของโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
นายวัชรินให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะเชื่อว่าหลายคนสงสัยว่าหนีออกมาได้ยังไง
เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนายวัชรินโดนจับคนแรกบอกว่า
ก็ใช้จุดเชื่อมต่อของอาคารกับกำแพงเรือนจำเป็นช่องทางหลบหนีนะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้ ใช้วิธีปีนฝ้าเพดานของอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ครับ
ใช้เสาไฟที่มันเอียงอะค่ะเป็นสะพาน
แล้วก็ทุบแบบนี้ทุบทำลายช่องลมมันจะเป็นอิดบล็อกเป็นช่องช่องช่องอะนะคะ
เขาทุบทำลายเลย แล้วก็มันจะมีเส้นลวดหนามของกำแพงอยู่
เขาบอกว่าไม่ได้ไปแตะลวดหนามด้านบนสุดเลยนะเพราะว่าเขารู้ว่ามันมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้
แต่ด้านล่างด้านล่างของของรวดหนามอะค่ะเห็นไหมคะ
มันมีอิดบล็อกเป็นรูแบบเนี้ย เขาทุบอิดบล็อกตรงนั้นครับ
แล้วก็ใช้ผ้าห่มผูกผูกผูกให้มันยาวยาวโรยตัวลงมา
แล้วหนีไปในช่วงเช้ามืด แนวลวดไฟฟ้าสูงเมตรหนึ่ง โอ้โห
แนวอิดบล็อกเมตรหนึ่งกำแพงอีกสี่เมตรนะคุณผู้ชมนึกดู นี่นะคะ
ส่วนผู้ต้องขังที่หลบหนีเนี่ยนะคะจับได้คนแรกคือนายวัชรินใช่ไหมคะ
นายวัชรินจันบูรณ์อายุสี่สิบทีเนี้ยค่ะ คนที่เหลือก็คือนายพัทรดนัยสื่อสิริธรรมรงค์อายุสี่สิบสอง
ซึ่งผู้ต้องขังทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างพิจารณาคดีพรบยาเสพติดนะคะ ทีนี้พอจับได้คนนึงแล้วก็ต้องไล่ดูที่เหลืออีกสามคนอยู่ไหนยังไง
เจ้าหน้าที่ก็เสริมกำลังไปปิดล้อมเลยค่ะ
ที่บริเวณป่าเนื้อที่สามสิบกว่าไร่เนี่ยค่ะ
อยู่ใกล้กับโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์

ฝนตกด้วยเป็นป่ารกทึบด้วย
ชุดค้นหาวางแนวทางค้นหาเอาไว้สองแนวทางนะคะ
เดินค่ะเดินปูพรมค้นหา
ใช้รถไถค่ะปรับต้นไม้ออกให้หมดเลยแล้วก็ค้นหา
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่ากฤษคงเมือง
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเผยแพร่ภาพผู้ต้องขัง
ให้ประชาชนได้รับทราบด้วยนะคะ
จะได้แจ้งเบาะแสจะได้นำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
เพราะว่ามีรางวัลนำจับแสนนึงอะนะคะ
จนประมาณบ่ายสามโมงสิบนาทีจับได้อีกสองค่ะนี่ค่ะ
อีกสองค่ะ นายธนดลตันติวณิชเจริญกับนายกฤษดาคงขาวนะคะ
ไปจับได้ที่หลังร้านนันทิยาเฟอร์นิเจอร์อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
ห่างจากจุดที่จับรายแรกได้แค่ยี่สิบเมตรนะคะ ห่างกันนิดเดียวนะคะ โอ้โห
จับได้ก็เพราะว่าพนักงานของร้านสังเกตเห็นหนึ่งในสองผู้ต้องขัง ถือมีดแล้วก็มีโซ่ตรวนล่ามที่ขา
วิ่งผ่านหน้าร้านไปอะค่ะขนาดมีโซ่ตรวนนะคะ
ก็พยายามกึ่งเดินกึ่งวิ่งอะผ่านหน้าร้านไปแล้วก็หลบเข้าไปที่ซอยข้างร้าน
มันเป็นทางตันนะคะอยู่ติดกับป่าละเมาะใกล้กับโรงเรียนเมืองเพชรบูร
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจสุดท้ายก็มาจับได้จริงทั้งสองคนนี้นะคะ
สภาพอย่างที่เห็นก็ใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะคะ
นี่ก็เป็นชุดเรือนจำนั่นแหละใส่ผ้าใบสีดำนะคะที่ขาเห็นไหมคะ
ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เพราะว่าโซ่ตรวนค่ะ

จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่าไม่ได้มีการเตรียมการ
ไม่ได้มีการที่มีคนมาช่วยเหลือในการหลบหนี
แต่เหมือนกับนักโทษเขาวางแผนกันเอง
ทีนี้ค่ะพอจับได้สามแล้วเนี่ยอีกคนนึงล่ะ
อีกคนนึงอยู่ที่ไหนยังไงก็ต้องขยายผลกันต่อ

ที่จับสองคนนี้ได้กับทางพนักงานร้านเฟอร์นิเจอร์

ณขณะนี้ยังไม่มีครับ
ณขณะนี้ตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบทุกอย่างนะครับ
ยังไม่พบว่ามีบุคคลช่วยเหลือ

เหลือผู้ต้องขังอีกคนนึงครับที่ยังหลบหนีอยู่

ครับยังเหลืออีกคนหนึ่งคาดว่า
คาดว่าไม่เกินความสามารถของตำรวจเพชรบูรณ์ครับ
แล้วคิดว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปคะ
ตอนนี้เรา ขอเป็นความลับดีกว่า
ว่าเราจะมีการสกัดจับตรงไหนบริเวณยังไง
เนี่ยขอให้เป็นความลับของทางราชการไว้ก่อน
เดี๋ยวรอสักพักครับรับรองจับได้แน่
ยี่สิบนาทีคือรวบเก็บได้หมด ใช่ค่ะเดียวค่ะคือไม่กล้าเข้า เขาถือมีดมาด้วยเหรอ

ในซอยนี้แล้วก็ไปเจออีกคนนึงด้วย

เรารู้ข่าวมาก่อนใช่ไหมว่าเป็น

ข่าวตอนเช้าเนอะก็เลยโทร
ก็พยายามหากันทางร้านนี่แหละแต่ยังหาไม่เจอ ค่ะ พยายามอ้อมหา ก็พอดี

ทีนี้คนสุดท้ายจับได้เรียบร้อยแล้ว

เมื่อช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายภัทรดนัยสื่อสิริธรรมรงค์อายุสี่สิบปีคนนี้นะคะ
ผู้ต้องขังรายที่สี่นะคะไปจับได้ที่บ้านในซอยเพชรเจริญหนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์ค่ะไปหลบอยู่ที่บ้าน
กลับบ้านเลย โอ้โห อ่า กลับบ้าน เจ้าหน้าที่ไปดักซุ่มที่บ้าน
แล้วเห็นเลยนายพัทรดนัยเดินออกมาหน้าบ้าน ก็ถูกรวบตัวสิคะ อืม อ้าว อื้อหือ
ครบแล้วสี่คนที่หลบหนีนะคะ เออยังไงเนี่ยอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านค่ะ สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ที่เดิมนะฮะท่านผู้ชม